คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของความสุขกันบ้างนะคะ
หลายคนบอกว่าแหมความสุขในบางทีมันก็ไม่ต้องใช้เงินนะคะ
เห็นอะไรที่อยู่รอบตัวก็สามารถนำมาสร้างความสุขให้กับตัวเองได้
เป็นเรื่องราวของหนุ่มคนหนึ่งอะค่ะไปเจอแก้วมังกรอยู่ที่ข้างทาง
ไม่รู้จะทำยังไงทิ้งแบบไว้ทิ้งไว้แบบนั้นเสียดาย
ก็เลยขนเอาไปให้เจ้าลิงสามมุกเนี่ยนะคะกินกันอย่างอร็ดอร่อยตามภาพเนี่ยแหละค่ะ
อวบอ้วนเชียวลูก บุฟเฟ่เชียว บุฟเฟ่นะคะแล้วก็ไม่ใช่ได้น้อยเจ็ดสิบกิโลกรัมนะคะ

เห็นทิ้งอยู่ข้างทางค่ะอันนี้เป็นสิ่งที่ชายหนุ่มคนนี้เขาตัดสินใจทำนะคะ
ใครจะคาดคิดว่าแก้วมังกรข้างทางจะกลายมาเป็นอาหารหวานฉ่ำอันโอชะ

เนี่ยค่ะเป็นภาพที่น่ารักเนอะอบอุ่นนะคะ
เล่าว่าเขาเนี่ยไปเจอแก้วมังกรถูกเททิ้งปนอยู่กับกองขยะริมข้างทาง
เห็นแล้วก็เสียดายก็เลยเก็บมันเอาขึ้นมาใส่รถกระบะ
รวมๆแล้วเนี่ยกว่า เจ็ดสิบ กิโลกรัม ก่อนจะนำมาแจกจ่ายเอามาเลี้ยงลิงที่เขาสามมุก
ความสุขบางทีมันก็สร้างได้ง่ายไม่จำเป็นต้องใช้เงินทอง
ซึ่งก็น่าจะจริงค่ะเพราะว่าดูจากภาพแล้ว
คุณสุรศักดิ์เนี่ยไม่เห็นเมื่อกี้เห็นสักครู่ใช่ไหมคะ
นั่งอยู่ริมถนนผ่าแก้วมังกรให้เจ้าลิงน้อยเนี่ย

กินเพลินๆมีความสุขอร่อย นะคะ ท่าทางจะหวานฉ่ำ
นะดูเป็นความสุขไม่น้อยเลยทั้งคนให้
แล้วก็เจ้าลิงที่ได้รับแก้วมังกรด้วยนะคะ
ชาวเน็ตหลายคนเห็นภาพนี้ก็ชื่นชมเจ้าของโพสต์ค่ะ

แล้วก็ไปสร้างความสุขให้กับเพื่อนสัตว์ที่กำลังหิวโหยอีกด้วยค่ะ อืม